ว่าเขาจะยังไม่กลับในวันที่สิบสิงหาคม
เพราะว่าต้องไปตรวจสุขภาพตามที่หมอนัด

เขาก็มีการทวิตว์แล้วออกมาบอกบ่อยว่ากลับมาเมืองไทย
อะไรแบบนี้แล้วก็มีการแซวกันในโซเชียลกันเยอะแต่ล่าสุดเนี่ยมีการนำรูปในอินสตราแกรม
ของคุณอุ้งอิ๊งมาทวิตแล้วก็เหมือนมีข้อความจับผิดเรื่องของการตรวจร่างกายของคุณทักษิณว่าเอ๊ะทำไมเลื่อนกลับไทยแล้วบอกว่า
เอ๊ะทำไมเหมือนเพิ่งไปตรวจมาไม่ใช่เหรอแบบประมาณว่าไม่เนียนอะนะ
มันมีภาพของอดีตนายกทั้งคุณทักษิณทั้งคุณยิ่งรักเนี่ย
แล้วก็คุณอุ้งอิ๊งเนี่ยพาไปตรวจมาแล้วไม่ใช่เหรอ
วันนี้วันที่หกสิงหาแต่ว่าภาพนี้เหมือนกับเพิ่งไปตรวจสุขภาพมาสิบเอ็ดกรกฎา
แล้วทำไมถึงไปตรวจอีกทีวันที่สิบล่ะอะไรแบบนี้

อันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของการ เดินทางกลับไม่กลับเมืองไทยของคุณทักษิณ
ทีนี้วันนี้มีที่การประชุมเกิดขึ้นที่พักประชาธิปัตย์คุณผู้ชมครับ
วันนี้ที่พักประชาธิปัตย์เองเขามีการประชุมกัน
เพื่อเลือกหัวหน้าพักแล้วก็กรรมการบริหารพักชุดใหม่
ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมมิราเคิลแกรด
ก็มีการประชุมใหญ่สามัญของพักเขาแหละเลือกหัวหน้านะครับ
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพักบอกว่าการประชุมวันนี้นะ

ส่วนผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็รอที่ประชุมมติพักแล้วกันว่าจะเลือกใครอย่างไร
ส่วนแนวทางการร่วมรัฐบาลของพักประชาธิปัตย์
ก็เป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพักชุดใหม่แล้วก็ที่ประชุมสอสอ
แต่ถ้ายังไม่มีกรรมการบริหารพักชุดใหม่กรรมการบริหารที่ทำการรักษาการอยู่กับสสก็ทำหน้าที่ต่อไปก่อน
ส่วนการเมืองที่ยังไม่นิ่งก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนเพราะตอนนั้น
ฉะนั้นพักที่ต้องนิ่งเหมือนกันก็ต้องไม่ผีผาม
พิจารณาการตัดสินใจอะไรต้องยึดอุดมการของพักและประโยชน์สูงสุดของบ้านเมืองเป็นหลัก
อย่าเพิ่งไปคาดการณ์อะไรล่วงหน้าทุกอย่างจะยุติในการประชุมนะฮะ
อันนี้บอกไว้ก่อนหน้านี้แต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวบอกว่าอ้าวการประชุมใหญ่พรรคประชาธิปัตย์ล่มซะแล้ว
ล่มซะแล้วเพราะว่าองค์ประชุมมาไม่ครบมาแค่สองร้อยยี่สิบสามคนครับ
เฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพักประชาธิปัตย์แถลงเมื่อสักครู่
สาเหตุที่ล่มเพราะมีคนบางกลุ่มเล่นเกมจงใจทำให้การประชุมล่มเดี๋ยวเหมือนมีการนัดกันไปเที่ยวลาวหรือเปล่าอะไรแบบนี้
สุดท้ายที่ประชุมใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ล่าสุดล่มนะฮะไม่สามารถที่จะเลือกหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ได้นะครับ
มีหลายเรื่องต้องจับตาและมีหลายเรื่องที่เลื่อน